ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของขโมยขโจนกันหน่อย

ไม่เจอว่าทรัพย์สินถูกรื้อค้น

อยู่เป็นปกติหายไปสองอย่าง
น้ำสลัดกับน้ำหมักเนื้อสเต็ก

ในตำบลอินทรประมูลอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทอง

แต่ไม่แตะต้องทรัพย์สินอื่น

น้ำสลัดและน้ำสเต็ก

เจ้าของร้านงงสิคะ
เจ้าของร้านคือคุณวรรณลักษณ์หยกประดิษฐ์นะคะ
บอกว่าเปิดได้สองเดือนแล้วร้านนี้นะคะ

แล้วก็จะกลับมาเปิดร้านในช่วงเช้า
เช้าวันหนึ่งประหลาดใจค่ะ
หมักสเต็กและน้ำสลัดหายไป
คาดว่าหัวขโมยนี่แหละน่าจะเอาไป
คิดไว้สองอย่าง หมักสเต็กกินเอง สองเอาไปแกะสูตรความอร่อย ครับ อ่าฮะ
ผมว่าสองแหละถ้าไปหมักสเต็กกินเองนะ
ผมว่าเขาคงเอาเนื้อไปด้วย

เพราะว่าสองเดือนที่ผ่านมาคนเข้ามาชิมกันแน่นร้านเลย

อาจจะเป็นหนึ่งในคนที่เคยมาชิมก็ได้

นะคะเจ้าของร้านบอกว่าแอบภูมิใจ
เดี๋ยวน่าทานครับคุณพี่ครับ

ในความอร่อยของน้ำสเต็กแล้วก็น้ำสลัดร้านตัวเองค่ะ

คุณพี่เจ้าของร้านนะคุณวรรณลักษณ์
เขาบอกว่ามีเพื่อนเปิดร้านในอเมริกา

ก็เลยมีโอกาสช่วยกันทำสเต็กให้แขกผู้ใหญ่รับ

ดู น่ากินนะ ดู
สเต็กขุนอิน ดู ดู โอ้น่า กินน่า กิน

และหลังจากนั้นนะคะก็ได้โอกาสทำสเต็กด้วยกัน

ก็เลยนำความรู้ที่ได้จากการที่เพื่อนมาเที่ยวนี่แหละ
มาเปิดร้านสรุปขายดิบขายดี

บอกว่าลูกค้าร้านนี้แน่นทุกวันนะคะ
สำหรับสเต็กขุนอินตำบลอินทรประมูล
อำเภอโพทองจังหวัดอ่างทองค่ะ
น่าไปชิมเห็นแล้วน่ากินจริงนะฮะ